เส้นทางชีวิตของคุณแท้กันหน่อย
คุณแท้เป็นอดีตนักกีฬาวิวแชร์บาสเก็ตบอลทีมชาติไทย
แต่เขาต่อสู้กับชีวิตแล้วก็อาการเจ็บป่วยของเขาด้วย
เรื่องราวของคุณแท้จะเป็นยังไงเขาสู้ชีวิตขนาดไหนไปดูกันค่ะ
ถ้าการที่เป็นนักกีฬาสักคนหนึ่งความฝันสูงสุดก็คือการรับใช้ชาติ

เขาก็บอกว่าไตเราพังหมดแล้วนะเป็น
ไตวายเรื้อรังก็เลยต้องทำการฟอกไตทำการฟอกไต
ตอนปี สี่สิบสี่ ครับ ไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วก็กลับมารถคว่ำ

แล้วก็ทำให้กระดูกสลังขาดออกจากกัน
ทำให้เดินไม่ได้ต้องให้แม่มาดูแลครับ
ก็ตอนนั้นครับแม่เขามีร้านของเขานะครับ
ร้านขายอาหารเขาก็ต้องเซ้งร้านเพื่อมาดูแลครับ
เพราะว่าตอนนั้นยังลุกนั่งอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
ให้แม่มาเช็ดตัวอาบน้ำ
มีพี่ทีมจังหวัดกรุงเทพเขาชวนเรามาเล่น

จนสามปีเราถึงจะติดทีมชาติ

เป็นความหวังความฝันของเราด้วย

ความฝันสูงสุดก็คือการรับใช้ชาติ

ได้เหรียญซีเกม สามถึงสี่ ครั้งครับ
แล้วก็ได้ที่สี่เอเชียนเกมครั้งหนึ่ง
แล้วก็ที่ห้าโอเชียเนีย

โครงคลิปด้วย
ก่อนหน้านั้นเราเราปวดขามากครับ
เราก็กินยาพาราเยอะด้วยทำให้เกิดโรคไต

น้องก็เลยพาไปส่งที่การกีฬา

หมอเขาก็เลยโทรเรียกรถพยาบาล

เป็นไตวายเรื้อรังก็เลยต้องทำการฟอกไต
พอหลังจากป่วยเป็นโรคไตเราก็พยายามหาอาชีพนะครับ
เราชอบทำอาหารญี่ปุ่น

แล้วก็ข้าวคาซิด้ง

แต่ว่ามันมีช่วงหนึ่งที่เศรษฐกิจมันไม่ดีมากเลย

ตอนโควิดมันเงียบจนเราตกใจ
เราก็เลยเปลี่ยนการขายเป็นแค่เสาร์อาทิตย์
มีพี่แนะนำให้ไปขายขนมปังปิ้งตอนเช้า

แล้วก็พยายามหาสิ่งที่เราทำได้

คนเรามีสองมือสองเท้า

ที่จะทำให้เราเดินต่อไปสู้ต่อไปได้

ต้องพยายามมองหาความเก่งของตัวเองให้ได้ทุกคน

สุดยอดเรื่องราวของคุณแท้นะคะ
เป็นคนที่ไม่เคยท้อแท้
แล้วก็มีรอยยิ้มเป็นกำลังใจเสมอ
หนึ่งอย่างที่คุณแท้พูดถูกคือ
อย่างน้อยเรามีคนละหนึ่งใจเท่ากัน

หรือว่าขนมปังปิ้งของคุณแท้นะ
ไปได้นะคะที่บ้านเอื้ออาทรลาดกระบังสองตึกหกสิบเก้า
อยู่ที่ถนนประชาพัฒนาแขวงทัพยาว

หรือว่าโทรไปหมายเลขโทรศัพท์นี้เลยค่ะ
ไปอุดหนุนคุณแท้เป็นกำลังใจให้คุณแท้กันได้ค่ะ